การนี้กันหน่อยครับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีแล้ว
ก็นั่งตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่
แต่ว่าอดีตภรรยาเนี่ยบุกเข้ามาเพื่อที่จะมาชิงลูกกัน
ก็เกิดการยื้อแย่งกันสุดท้ายเพื่อนที่อยู่ในวงเนี่ยช่วยกันห้าม
แต่เพื่อนโดนแทงจนบาดเจ็บ
นี่ฮะไปดูภาพนาทีนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องช่วยคนเจ็บแล้ว
เพราะว่ารถกู้ภัยมาช่วยแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ
ในพื้นที่ตำบลพลูตาหลวงที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีครับตำรวจสภพลูตาหลวงเข้าไปตรวจสอบคือมันเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยเลือดโอ้โหดูเลือดดิเลือดเต็มตัวไปหมดที่พงที่พื้นก็มีแต่เลือดครับ
เป็นเลือดของนายมนตรีแทร่ว่างอายุสามสิบสองปี
เยอะมาก สี่แผลจะถามว่าคนโดนแทงเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ไหมไม่ เอ้า
นะครับเขาโดนแทงตรงไหนบ้างฮะเหนืออกขวาหนึ่งแผลที่นิ้วด้วยที่คางด้วย
ก็ต้องช่วยกันแจ้งกู้ภัยแล้วก็มาช่วยประถมพยาบาลนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมานี้แหละนะครับทีนี้ ทางด้านของเจ้าของบ้าน
ชื่อว่าสำรวมอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะบอกว่าคือทุกคนอยู่ในการมืนเมานะ
อันนี้สำรวม คือเขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับมนตรีนะที่บ้านมนตรีเป็นเพื่อนเขา
อดีตแฟนสาวที่เลิกกันไปเนี่ยมามากับแฟนใหม่แล้วก็กลุ่มเพื่อนของเขาเป็นผู้ชายหลายคน
หามมาทำไมบุกมาเพื่อจะเอาลูกคืนนะฮะก็เลยมีปากเสียงกันว่าต่างคนต่างเมาเนอะ
ก็เลยมีปากเสียงกันสุดท้ายฝั่งอดีตแฟนสาวเนี่ยอันนี้ทางด้านของสำรวมว่าอย่างนั้นนะ
ชักมีดออกมาขู่ก่อนมนตรีเห็นหมายถึงเพื่อนเห็นหวังดีจะเข้าไปห้าม
แต่ถูกอีกฝั่งหนึ่งอะจ้วงแทงไปสี่ทีก็โดนแทงจนบาดเจ็บโดนแทงแทนเพื่อนนะฮะ
บาดเจ็บไปเลยจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุ ก็ได้ลูกไปทิ้งลูกแล้วก็หลบหนีไปครับ
เขาเอาใครมารุม ไม่รู้ว่ามาเต็มเลยครับโอ้ยมา ใครใครใครพาพวกมารุมอะ
ไม่รู้ผมก็พาลูกผมพาลูกมาเฉยครับ

แต่ก็ยังว่าแหละเขายังเมาด้วยกันนะนะ
ทั้งคู่เลยก็ยังให้การอะไรไม่ได้ตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดนะฮะ
เพราะว่าคือก็สว่างแล้วตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวก็รอให้เขาสั่งแล้วค่อยสอบสวนกันใหม่อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ไปตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสิมาสอบปากคำที่มันตรงกันหรือเปล่า
เหตุผลที่แทงกันเนี่ยเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสจากความเมา
หรือเป็นเรื่องของการมาชิงลูกจริงหรือเปล่าค่ะนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมานะครับ